ดูวันนี้สำหรับบ้านเราฟุตบอลไทยนะครับ

แพ้โปรลิสเทโรมาสองต่อสี่ แล้วก็โดนแบงคอกไปศูนย์ต่อสาม ค่ะ
กดดันแน่วันนี้นะครับเสด็จเจริญมีลาบนะครับ
ต้องพาทีมไปเยือนจ่าฝูงอีก
ถ้าเกิดท่าเรือไม่มีแต้มเป็นเกมที่สามติดต่อกัน
หลายคนมองถึงขนาดว่าเก้าอี้ตำแหน่งกุญซือนี้อาจจะมีโอกาสสั่นคลอนได้
ซึ่งบุรีรัมย์นะตอนนี้นะคะก็จะไม่มีนฤบดินทร์วิรวัฒโนโดมนะคะ
แต่ว่าอันเดรสตูนเยสก็จะกลับมาลงสนามได้
ซึ่งผลงานระยะหลังของบุรีรัมย์ก็อาจจะมีสะดุดบ้างนะคะ
มีทั้งเสมอถึงชนะก็ชนะไม่ขาด
ครับล่าสุดก็ สุพรรณที่เสมอไปนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งทีมที่กำลังฟอร์มแรงอย่างประจวบนะครับ
นี้ต้องบุกไปเยือราชบุรีที่เริ่มจะคืนฟอร์ม
ทั้งเกมในบ้านสองนัดนะครับหลังจากยิงคู่แข่งขาดลอยทั้ง
ถล่มทางโคราชแล้วก็ราชนาวี ยิงไปเจ็ดลูกอะเล่นในบ้าน
ใช่ก็บททดสอบครั้งนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ
ว่าทีมมามืดอย่างประจวบเลยนะครับว่าจะเดินหน้าเก็บชนะอย่างต่อเนื่อง
แต่แน่จริงหรือเปล่ากับการรักษาตำแหน่งรองจ่าฝูงได้ต่อไป
มาดูอีกหนึ่งทีมนะคะนั่นคือเมืองทองยูเนเต็ดค่ะ
ล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านนะคะชนะราชนาวีไปสี่ประตูต่อศูนย์
ก็ต้องเสียนุกุลกิจครุฑใหญ่นะคะเซ็นเตอร์อาจจะต้องพักถึงหกเดือนนะ
เกมนี้ ก็นัดนี้นะคะก็จะเจอที่กับทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกขณะนี้
นั่นก็คือสุพรรณบุรี เอฟ ซี ซึ่งปีนี้เมืองทองก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้เยอะๆ ครับ
จากว่าเล่นในบ้านเก็บชัยชนะเหนือทีมในระดับเดียวกัน
ก็มีเกมหนึ่งที่เจอกับทางเชียงรายนะครับก็ยังไม่ถึงกับเพลี่ยงพล้ำมาก
แต่ว่าก็ดีขึ้นเรื่อยนะครับบอลช่วงนี้พอมีการรักษาการโค้ช
พอผลงานเริ่มจะดีก็ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงกัน

คู่ที่เหลือนี้ยังมีพัทยาเจอกับชนบุรี
สุโขทัยนะครับเจอกับทางบีจี

พบกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ